นี้สมัยนี้จริงแล้วมันหมดเวลาที่จะมานั่งบูลลี่กันแล้วเนาะ
เรื่องของความพิการเรื่องของความไม่สมประกอบอะไร

โดยเฉพาะคนพิการที่เขาสู้และลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเพื่อทำมาหากินเนี่ย
เขาใช้ความพยายามมากกว่าคนปกติ
อย่างผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ค้าเขาพิการนะมือเขาไม่ครบไม่สมประกอบ
แต่เขาทำขนมขายแล้วค่อนข้างสวยแล้วก็น่าทาน
แต่ลูกค้าตำหนิว่าเฮ้ยบีบไม่สวยเลยอะ ไม่น่าทานเลย เออ

ไปดูหน้าตาขนมว่าที่ว่าไม่สวยมันเป็นยังไงคุณผู้ชม

คนมีสี่นิ้วทำขนมและเนี่ยห่อที่เขาทำเนี่ยเห็นไหม
ขนมอลัว อลัวเนี่ยเนี่ยผมว่ามันก็สวยนะ สวยนะ
มันก็สวยแต่เขาบอกว่า ลูกค้าตำหนิว่ามันไม่สวย มันไม่สวยอะ
บางทีมันก็แตกมันก็แบบบีบไม่แบบเป็นรูปเป็นทรง

เออนะฮะแม่ค้า บางอย่างมันไม่เหมือนกันอะนะ
แล้วคุณเขามีสี่นิ้วเขาทำได้ขนาดนี้ก็โอ้โหมันสุดยอดมากแล้วนะครับ
เขาก็เลยเอาภาพมาโพสต์แล้วข้อความบอกว่า
พิการเวลาบีบขนมปัญหาคือบีบไม่สวย
จะโดนลูกค้าติตรงขนมไม่ค่อยสวยแต่รสชาติอร่อย

การทำขนมอย่างแรกคือหน้าตารูปทรงนะครับ
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปทางคุณชนทิชา
ซึ่งเป็นเจ้าของภาพเจ้าของขนมอารัวที่ว่านี้บอกว่า
คือเป็นภาพที่เพิ่งหัดทำตอนแรกย้อนกลับไปก่อนนี่
นี่คุณชนทิชาหกเดือนก่อนไปฝึกกับพี่สาวที่บ้าน
ก็ยากเนอะการจะบีบเนี่ยแน่นอนว่าต้องใช้นิ้วโป้งในการเพิ่มแรงในการบีบนะครับ
ด้วยแรงนิ้วกำลังหลักของเขามันหายไปหนึ่งมันก็ต้องเพิ่มไอ้สี่นิ้วที่เหลือเนี่ย
นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยมันต้องเพิ่มกำลังเข้าไป
ประกอบกับไอ้ขนมอารัวมันทำยากต้องใช้เวลาอบขนมนาน สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมง
ต้องใช้ความอดทนสูงต้องใช้แรงไอ้สี่นิ้วที่มีมากกว่าคนปกติ
คุณธรรมดาต้องมีนิ้วโป้งไปช่วยบีบไงช่วยกำแต่นี่ไม่มี
เขาก็ฝึกฝึกจนทำได้แค่สี่นิ้วเริ่มทำขายเริ่มต้นสามร้อยแปดสิบบาทต่อหนึ่งกิโลกรัม ต่อหนึ่งกิโลกรัม
หลายท่านลองเอานิ้วที่มีสี่นิ้วโดยไม่ใช่นิ้วโป้งบีบดูซิมันทำได้สะดวกไหม
คือเอาจริงนะคุณก๊อฟห้านิ้วที่ดิฉันมีเนี่ยยังยากเลยสำหรับดิฉันนะ ถูกไหม

ถูกต้องนะฮะคือตอนนี้เขาก็เริ่มขายมาหกเดือนแล้ว
ปัจจุบันเนี่ยก็เขาบอกว่าราคาต้องปรับสูงขึ้นเพราะอะไร
โอ้ค่าไฟก็ขึ้นอะไรก็ขึ้นแต่พอขายได้
บางวันก็ได้สามกล่องสี่กล่องบางวันก็ได้เจ็ดกล่องแปดกล่อง
กล่องหนึ่งก็หนึ่งกิโลก็สามร้อยกว่าบาทนะฮะตอนนี้บางวันขายก็ไม่ได้
บางวันก็ขายเป็นกล่องสักหนึ่งร้อยสองร้อยก็ว่ากันไป
มันก็ไม่แน่นอนหรอกเขาขายผ่านช่องทางออนไลน์อย่างเดียว
เพราะว่าไม่มีหน้าร้านหลังจากโพสต์นี้เผยแพร่ไป
โอ้โหคุณผู้ชม ชาวเน็ตอะคือเข้าไปให้กำลังใจกันอย่างถาโถมเลยอะ ครับ
คือแค่นี้มันก็ดีมากพอแล้วกับการสู้ชีวิต
แล้วก็ชื่นชมในความขยันหมั่นเพียนของเธอ
บางคนเคยซื้อขนมเข้าไปการันตีว่าโอ้โห ไม่สวยอะไรล่ะสวย ขนาดนี้ อร่อยด้วยเออ ครับอืมจริง
แล้วก็พากันกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเธออย่างอบอุ่นมาก
แล้วก็ให้เธอนั้นสู้ชีวิตต่อไปนะครับ
แน่นอนลูกค้าจะเยอะมากขึ้นอย่างแน่นอนแล้วขนมสวยมากจริงนะครับ
อย่างอื่นด้วยที่เมื่อกี้อยากให้ลองเนอะลองกำมือแบบนี้
โดยไม่ใช่นิ้วโป้งเนี่ยยากนะโอ้โหมันยากคุณยากนะ
แค่บีบอย่างนี้เรายังเหนื่อยทุกทีมีนิ้วโป้งช่วยอย่างนี้นะ
ต้องบังคับให้อารมณ์เป็นรูปเป็นทรงกับนิ้วสี่นิ้วอะยากอยู่นะครับ